กลับมามาดูเรื่องของความเชื่อกันบ้าง
ตอนนี้รายการเราจะต้องติดแฮสแท็กแล้วนะ

ตะเคียนอยู่ไหนตะเคียนอยู่ไหน
แทบจะมีบ่อยมากเลยเหมือนกัน

เพราะว่าเราเจออีกหนึ่งที่แล้วในจังหวัดจันทบุรี

ใช่ค่ะที่บริเวณไซส์ที่พักคนงานโครงการก่อสร้าง
เขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำจันทบุรี
ตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองนะคะ
มีชาวบ้านพบตะเคียนอีกแล้วจ้า

วันก่อนเนี่ยก็เพิ่งเจอไปนะคะ
ซึ่งเจอระหว่างที่อยู่ในช่วงตอกเสาเข็มก่อสร้างโครงการ
คนงานก็เลยใช้รถแบ็คโฮลช่วยกันขุดขึ้นมา
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะคุณ

แล้วก็พบว่าเป็นต้นตะเคียนโบราณแบบนี้
เป็นส่วนโคนต้นที่สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก
พร้อมกับแจ้งผู้นำชุมชนให้เข้ามาตรวจสอบด้วยนะคะ
อกจากนี้เมื่อเดือนก่อนในพื้นที่ใกล้กัน
ก็ยังพบต้นตะเคียนที่คาดว่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน

เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามสิบเซนติเมตรคุณ
เซนติเมตรก็คือสามสิบ ฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งนะคะยาวประมาณสามเมตรและก็สามเมตรแบบกว้างอีก
ประมาณสองเมตรเขาบอกนะความ
ยาวซึ่งถูกคนงานนำขึ้นมาไว้

คำบอกเล่าของคนเท่าคนแก่ในพื้นที่
สันนิษฐานได้ว่าต้นตะเคียนโบราณชุดนี้
น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีมาแล้ว
เพราะสมัยก่อนแม่น้ำจันทบุรี
คือแม่น้ำสายหลักในการใช้สัญจรค่ะคุณ
ก็ยังเคยมีโรงไม้เก่า
อยู่ในบริเวณริมแม่น้ำจันทบุรีด้วย
ก็เลยทำให้เชื่อว่ายังคงน่าจะมีตะเคียนแบบนี้
อีกหลายต้นที่ยังอยู่ในแม่น้ำจันทบุรี
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็จะทำการหาเลิกหายาม

ยังวัดสะบาปตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรี
เพื่อที่จะให้ทางวัดแล้วก็ชุมชนได้ร่วมกันดูแลรักษาต่อไป
เช่นเดียวกับต้นแรกที่นำไปเก็บไว้ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองค่ะ
ในยุคสมัยก่อนเขาก็จะลำเลียงไม้ผ่านทางแม่น้ำแบบนี้แหละ
แล้วเห็นต้นดำแบบนี้นะผมสันนิษฐานได้เลย

ในอนาคตอีกไม่กี่วันมันจะเปลี่ยนสี

ที่เดียวในโลกเลยใช่เป็นสีขาวแน่นอนโรยแป้งลงไปเพียบเลย มันเปลี่ยนสีได้เหรอตะเคียน
อันนั้นไม่ได้เปลี่ยนสีค่ะคุณ อันนั้นย้อมสี

แต่ว่าสงสัยว่าทำไมมันเป็นสีดำเนอะหรือมันแช่น้ำอยู่ในโครนนาน
ใช่เพราะว่าอายุเขาคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสามร้อยปี
ก็นานนะ แล้วเก่าแก่มากแต่สภาพนี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เนื้อไม้ยังแน่นดีอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เราก็เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ